ไปดูชาวบ้านเขาขุดหาหอยเดือ
หอยเดือมันต้องขุดเหรอยังไงไปดูกันค่ะ
จังไม่เล่นนะคุณชนะ ทำจริงเลย
หอยอะไรมันอยู่ในรูอย่างนี้หรอ?
ส่วนใหญ่อาที่ เท่า ที่พอจะเข้าใจแล้วก็นึกออกแม่น บ่ซั่น
หอยมันจะต้องอยู่ในทะเลบ้างในริมน้ำลำคลองอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ใช่แต่หอยที่นี่นะคะอยู่ตามป่า
หอยมันจะจำศีลอยู่ในโพรงดินอะ มีเหมือนกันนะคะ หอยจำศีลอะ
อะงั้นไปดูค่ะตามชาวบ้านกลุ่มนี้ไปที่ตำบลห้วยขา
อำเภอบุญธริกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่ที่ว่าที่เราต้องตามไปคือคุณพี่ เลียมค่ะ เอ้าวัดไปมันไปหน่วยหนึ่งพี่
เท่าที่เห็นลักษณะมันจะอารมณ์แบบหอยทากนะถ้าหอยทากก็จะอยู่ในป่าอย่างนี้แหละ
เขาบอกว่าช่วงหน้าแรงประมาณเดือนมกราคมถึงช่วงมีนาคมนี่แหละนะ
จะเป็นช่วงที่ตัวของคุณพี่เลียมและเพื่อนบ้านจะออกมาขุดหาหอยเดือ
มันจะอยู่ตามโพรงดินในป่านี่แหละค่ะ
พอมองเข้าไปใช้ไฟฉายส่องดูแล้ว
อ่าพบหอยก็จะนำเสียมเนี่ยมาขุด

ขุดไปเรื่อยเนี่ยพอเห็นตัวหอย
แล้วก็เอาหยิบมันออกมา กวาด มันออกมา แบบนี้คาดว่าเป็นสิบอยู่ดอกพี่น้อง

แต่ละวันนี้ค่ะเขาจะขุดหอยเดือ
มาประมาณสักหนึ่งถึงสองกิโลกรัมเอาพอกินอะ
ก็ได้เยอะอยู่หนึ่งสองกิโลแบบนี้

ชาวบ้านบอกว่าหอยเดือเนี่ยมันเป็นหอยที่หากินได้ยากนะคะ
มันอยู่ตามป่าเพราะว่าตามท้องไร่ท้องนาจะไม่มี
และพบมากที่สุดในประเทศลาวนะคะ
ส่วนหน้าฝนชาวบ้านเนี่ยจะไม่นิยมไปหาเพราะว่าหอยเดือเนี่ยจะเลิกจำศีล
แล้วมันจะออกมาหาอาหารกินกินอะไรบ้างอะก็กินพวกเห็ดต่าง
กินเห็ดมีพิษมันก็กินนะเออแต่มันเป็นประโยชน์สำหรับร่างกายมันอะเออ
กินเสร็จแล้วมันก็ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะแล้วถ้าหากว่าเราไปเก็บหอยเดือ
ไปขุดหาหอยเดือในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราทานมันปุ๊บ
เราอาจจะได้พิษจากหอยเห็ดพิษที่มันขาย
เป็นวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของชาวบ้านแถบภาคอีสานแล้วเนาะ
อยากจะไปดูอยากจะไปเบิงอีกกะตามไปเบิงได้ด้วยค่ะพี่น้อง
ในชาแนลคนส่องป่าของพี่เหลี่ยมค่ะ
ทางจะสนุกนะบุกเข้าป่ากันไปแบบนี้ เออ มันจำศีลเหรอ
มันจำสิน ผมจำ คุณจำสินได้ไหม ห้าข้อ
จำไม่ค่อยจะได้ผิดเป็นประจำเลย
ทำไมดูเป็นคนบาปตลอด